ช่วงนี้เรื่องของไอเดียดีทั่วไทยมีมานำเสนอ
พาไปดูที่แรกเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม
เป็นงานผ้าปะติดฝีมือของน้องนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ปักหมุดกันเลยที่นี่เราไปทำความรู้จักน้องกันหน่อย
เขาประดิษฐ์ภาพปะติดจากพวกเมล็ดผลไม้
ที่มันทานแล้วนะหรือบางทีก็อยู่ในป่าอย่างนี้ค่ะ
เอาประดิษฐ์มาเป็นของตกแต่งบ้านมาเป็นกรอบรูปมาเป็นงานแบบนี้
แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติด้วยคุณ

เดี๋ยวให้ดูใกล้กันด้วยนะดูภาพรวมนี้ไปก่อน
เป็นฝีมือของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสนวนจังหวัดบุรีรำค่ะ
เขามีความคิดสร้างสรรค์นำเมล็ดผลไม้ที่เหลือจากการรับประทาน

เอามาประดิษฐ์เป็นภาพปะติดที่สวยงาม

อย่างเช่นเม็ดพุษามะกอกน้ำเม็ดระหุงใบตาลดอกย่าเม็ดข่าวซา
อะไรก็แล้วแต่แต่คุณที่มันเป็นแบบของธรรมชาติ
ที่แบบถ้าเกิดทิ้งไว้มันก็เปื่อยย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
แต่นี่เอามาทำเป็นแบบผ้าปะติดเป็นวิถีชีวิตเห็นไหม
สวยงามมีคอนเซ็ปต์เศรษฐกิจพอเพียงด้วย
สื่อถึงประเพณีวิถีชีวิตต่างมีความหมายที่ดีนะคะ
ก็เลยได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ
ในการแข่งขันศิลปะหัฐกรรมนักเรียน
สร้างผ้าปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ผลงานนี้เรียกว่านอกจากได้เหรียญทองแล้ว
ก็คว้ารางวัลชนะเลิศระดับเขต
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
ส่วนขั้นตอนการทำนะคะน้องบอกว่าไม่ยุ่งยากนะคุณ
โอ้โหแต่เห็นแล้วนี่งานละเอียดนะ
เขาอาจจะไม่ยากเพราะว่าเขาแบบอาจจะแบบมีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็ฝึกฝนมานานนะ
บอกว่าคือนำแค่เมล็ดผลไม้หรือวัชพืชมา
ทำความสะอาดตากแห้งแล้วก็เอามาติดด้วยกาวซิลิโคน
เน้นให้เป็นสีธรรมชาติจากสีของดอกย่า
สีของเมล็ดผลไม้พืชผักต่างให้เป็นธรรมชาติที่สุด

อย่างวันนี้ที่นำเสนอนี่หลายๆท่านมาเจอ
ก็เกิดความภูมิใจว่าสิ่งต่างที่ไม่มีใครสนใจแล้ว
กลับมาทำให้มีความสง่างามขึ้นมานะคะ
เด็กก็รู้สึกว่า เราได้สร้างสิ่ง ที่มีประโยชน์ขึ้นมา

ก็ถือเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์
สิ่งของจากธรรมชาติหรือสิ่งของที่แบบไม่มีใครเห็นค่าแล้ว
และที่สำคัญนะอาจจะเป็นอาชีพในอนาคตก็ได้
เอาไปขายต่างชาติอย่างนี้เขาจะชอบนะ
ใช่แล้วเอามาสร้างเป็นมูลค่าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
อีกหนึ่งไอเดียดีเรามานำเสนอแบบนี้